เหตุการณ์หึงโหดเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อย
รัฐบาลแกก็เลยเปลี่ยนอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครอบครัวก็มีอยู่แล้วอยู่ที่อุทัยธานีเมียมีแล้วลูกบิน
ปรากฏว่าไปถูกอกถูกใจผู้หญิงคนหนึ่ง

แต่ทีนี้อดีตเสียเงินกู้คนนี้ค่ะ
กิ๊กสาวเนี่ยไปมีผู้ชายอีกคนหนึ่ง

ปรากฏว่าไปตระเวนขับรถหาชายชาวต่างชาติ
คนนี้จ้าเอ๋พอดีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซคันที่ตัวเองเนี่ยซื้อให้กับกิ๊กสาวออกมาจากรีสอร์ท
แล้วสุดท้ายเห็นค่ะภาพมันบาดตาบาดใจไม่ได้มาด้วยกันกับกิ๊กสาวนะ
แต่ขี่มอเตอร์ไซคันที่ตัวเองซื้อให้กิ๊กสาว
สิ่งที่เขาทำคือเอาปืนที่พกมาเจาะยิงไปที่ท้ายทอย
ชายชาวต่างชาติคนนี้เป็นชาวอิตาลีนะอิตาเลียนนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะล้มทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจชุดสืบสวนสพกระนวลก็ควบคุมตัว
คนก่อเหตุคนนี้ได้ชื่อว่าเสียชิน
ชื่อจริงคือนายสุชินอุ้มเกรดอายุสี่สิบห้าปี
คือก่อนหน้านี้เขาหลบหนีไปไปที่บ้านเพื่อน
แล้วปรากฏว่าก็กลัวความผิดนั่นแหละค่ะตัดสินใจเดินทางมอบตัวกับตำรวจ
ทีนี้ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือเสียชินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดเกิดเหตุก็คือในพื้นที่หมู่บ้านหมู่ที่หก
ตำบลหนองโกอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
หลังจากที่ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามสองไปเจาะยิงชาวอิตาเลียนนะคะ
นายมาริโอเฟอรารี่ที่ไปคบหากับกิ๊กสาวของตนเอง
กระทั่งเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้เสียชินเนี่ย
ผู้ต้องหาเคยปล่อยเงินกู้นอกระบบ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขากวาดล้างอย่างจริงจัง
เพราะฉะนั้นเสียชิ้นก็กลัวความผิดก็เลยเปลี่ยนอาชีพ

เสียชินจริงแกก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะอยู่ที่อุทัยธานี
แต่มาปันใจให้กับสาวเมืองขอนแก่น
ขณะที่มารับเหมาก่อสร้างที่อำเภอกระนวล
แอบคบหาดูใจกับนางสาวแหม่มอายุสามสิบสองปี
แต่ปรากฏว่าสักประมาณ สามถึงสี่ วันก่อนก่อนเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาเนี่ยคือไม่สามารถติดต่อกับกิ๊กสาวได้
ไปสืบซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่สุดแล้วผู้ต้องหาทราบมาว่า
กิ๊กของตัวเองไปแอบคบกับผู้ตายก็คือนายมาริโอ
แล้วก็ไปพักอยู่ด้วยกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

ตระเวนตามหากิ๊กสาว
แล้วไปพบเข้ากับนายมาริโอคนนี้

ว่าคันที่ชายชาวต่างชาติคนนี้นายมาริโอขี่เนี่ย
เป็นมอเตอร์ไซคันที่ตัวเองซื้อให้กับนางสาวแหม่มกิ๊กสาว

ขับรถตามประกบเลยแล้วก็ใช้อาวุธปืนที่พกมา

จนกระทั่งนายเมริโอเสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุเสียชินแกขับรถหลบหนีไป
ทำใจที่บ้านเพื่อนในอำเภอห้วยเม็กที่กาลสิน
แต่สุดท้ายตัดสินใจเดินทางมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อคืนนี้นะคะ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่พบว่า
ถูกไปทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะหน้าบ้านเพื่อน
ตำรวจเขาก็ไปหาหาก็เจอตำรวจเขาก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้เบื้องต้นพนักงานสอบสวนมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
ไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้
ส่งต่อสารจังหวัดขอนแก่นเพื่อฝากขังผลัดแรก
แล้วก็ในชั้นพนักงานสอบสวนคือตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เพราะกลัวว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ทีนี้ก็ต้องดูว่าชั้นศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือเปล่านะคะ